คือคาดว่าหมูแพงเนี่ยเดิมคาดว่าจะสักตรุษจีนจะแพงไปถึงตอนนั้น

วันนี้พบว่าราคาเนื้อหมูที่แพงที่สุด

ราคาเฉลี่ยกิโลกรัมละ สองร้อยสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์
สันนอกเฉลี่ยกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์
หมูเนื้อแดงไหล่และสะโพกเฉลี่ยกิโลกรัมละหนึ่งร้อยแปดสิบสองบาทห้าสิบสตางค์

เนื้อแดงไหล่กับหมูเนื้อแดงไหล่สะโพกที่ไม่ได้ตัดแต่งนะฮะ
เฉลี่ยกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง บาท ห้าสิบ สตางค์นี่นะฮะ

ก็อยู่ที่ไหนก็ลองส่งข้อความมาบอกกันหน่อยกันแล้วกัน
โดยเฉพาะท่านที่เดินตลาดแล้วก็ไปซื้อหมูนะ ค่ะ

ทีนี้ค่ะพอราคาเนื้อหมูแพงแบบนี้นะคะ

หมูย่างหมูทอดแคปหมูราคาก็ปรับตัวสูงขึ้น
แม้กระทั่งอาหารตามสั่งหรือว่าอาหารจานเดียว

ผัดหมูกะเพราหมูอะไรก็ตามแต่

ทีนี้มันก็กระทบกับผู้บริโภคโดยตรงนะคะ
เราพาไปที่ร้านตรังหมูย่างค่ะ

และหมูย่างที่ชาวตรังคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี
เจ้าของร้านชื่อว่านายประเสริฐน้ำผุดนะคะ
อายุห้าสิบเจ็ดบอกกระทบเยอะมากนะ
แต่ก็ต้องขายต่อก็ต้องปรับตัวกันไป
เอากำไรให้น้อยหน่อยพออยู่ได้

ทางร้านก็หาวิธีปรับลดต้นทุน
คำนวณใหม่ว่าต้องขายกันยังไง
ขายหมูย่างมาสามสิบปี
ไม่เคยเจอราคาเนื้อหมูแพงขนาดนี้นะคะ

จะทำยังไงให้ให้เราราคาที่เราสามารถอยู่ได้นะไม่ต้องกำไรมากตัวหนึ่งสาม
นี่นะคะเมื่อสักครู่นี้เราขึ้นกราฟิกให้ดู
คือจากเดิมเนี่ยหมูย่างเมืองตรังกิโลกรัมละสี่ร้อยยี่สิบ ครับ

บางร้านบอกถ้าสู้ไม่ไหวต้องปิดร้านก่อน

ส่วนเจ้าของแผงหมูย่างที่ตลาดสดเทศบาลนครตรังค่ะ
เป็นอีกร้านที่ได้รับผลกระทบนะคะ
นางสาวนัตติการบุญญารินอายุยี่สิบเจ็ดปี
เธอก็บอกว่าก็จำเป็นต้องขายต่อ

ถ้าปิดร้านถ้าไม่ขายแล้วจะยังไงคะ
ก็ต้องขายแต่ก็ต้องพูดคุยราคากันก่อน
ลูกค้าก็จะโทรมาถามโทรมาสั่งล่วงหน้า
ตกลงราคากันก่อนว่าราคามันขึ้นนะ

ก็คือตรงไปตรงมากับลูกค้าค่ะ
นอกจากนี้ค่ะแคปหมูค่ะ ครับ

พ่อค้าเนี่ยโพสต์เศร้าเลย
นี่คือสดขายแคปหมูร้อนนะ
บอกเลยว่าโอ้โหไม่รู้ปีหน้าจะเป็นยังไง
ราคาหมูมันพุ่งรั้งไว้ไม่อยู่จริง
อยากจะเลิกขายนะแต่ก็เกรงใจลูกค้า

ใจจริงๆแล้วผมไม่อยากจะขายในราคานี้เลยนะครับผมเกรงใจ
คุณลูกค้าผมมากๆเลยผมเกรงใจมิตรรักแฟนเพจผมมากๆเลย
นะครับคุณลูกค้าจ๋าผมไม่อยากจะขายเลยนะฮะผมไม่อยากจะ
ผมใจผมเนี่ยผมอยากจะหยุดขายเลยดีกว่านะครับคุณลูกค้า
นะครับแต่ว่าผมก็รับปากกับคุณลูกค้ามิตรรักแฟนเพจไว้
แล้วนะครับว่าผมจะขายให้กับคุณลูกค้าเพื่อให้คุณลูกค้า
ได้ไปรับประทาน ในปีใหม่นะครับคุณลูกค้าจ๋านะครับแต่
ราคาคือฉุดไม่อยู่จริงๆนะครับราคาหมูคือฉุดไม่อยู่
จริง ๆ เลยนะครับ รั้งไม่ได้จริง ๆ เลยนะครับ คือไม่ใช่แค่ราคาเนื้อหมูไงคะคุณผู้ชม หนังหมูก็ราคาสูง เฮียกรเจ้าของเพจเฮียกรแคบหมูน้ำพริก อืม
ราคาหมูมีแต่จะปรับขึ้นปรับขึ้นปรับขึ้นราคาหนังหมูสดกิโลกรัมละสี่สิบบาทตอนนี้พุ่งเป็นเจ็ดสิบกว่าบาท แล้ว
มีแนวโน้มว่าจะแพงยิ่งขึ้นกว่านี้ค่ะอืมทีนี้ค่ะเขาก็บอก
ราคาไม่ไหวทางร้านก็ไม่รู้จะทำยังไง
จัดโปรโมชั่นส่งฟรีก็พยายามจะรักษาลูกค้าเอาไว้ให้ได้มากที่สุด

ลูกค้าบ่น ขับบ่นแทบจะ ทุกทุกทุกคนทุกท่านเลย
ถามว่าทำไมแคบหมูขึ้นแพงจัง

บอกว่าเราเราก็ขึ้นตามกลไกของตลาดนะครับ
แต่ว่าเราก็บอกลูกค้าว่าเราจะไม่ขึ้นไปสูงยิ่งกว่านี้แล้วนะครับ จะจะจะไม่ให้ลูกค้าเราได้ทานแคบหมูที่ราคาขึ้นสูงกว่าราคานี้แล้วครับ
เราก็เลยส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเรา
ไปสำรวจบรรยากาศการค้าขายกันหน่อยนะคะ

ใช่นี่คือสาขาพระรามสี่นะที่ทีมข่าวของเราไปนะคะ
จงบอกว่าโอ้โหเจ๊ก็ได้รับผลกระทบสิ
เพราะว่าเจ๊ก็หลักก็คือเนื้อหมูอะเนาะ
เจ๊จงนะคะก็คือนางจงใจกิจแสวงอายุห้าสิบ
บอกว่าเจ๊ก็ต้องปรับราคาขึ้น
เพราะได้รับผลกระทบไปเต็มเลยนะคะ
ร้านหมูทอดเจ๊จงตอนนี้มีอยู่สิบสามสาขา

กระทบทุกสาขาหนักใจมากนะคะ
ก็หารือคนในครอบครัวว่าจะเอายังไงดี
ทีนี้หลังปีใหม่ราคาใหม่

ลูกค้าน่ารักก็ยังมาอุดหนุนเหมือนเดิม
ก็ยังขายดีเหมือนเดิมแต่ก็ต้องบอกราคากัน
ทำความเข้าใจให้ตรงกันกับลูกค้านะคะ
ทีนี้ค่ะลองดูราคากันนิดนึงนะคะ
ข้าวหมูใส่ถุงจากเดิม ยี่สิบสาม บาทก็ปรับขึ้นเป็น ยี่สิบหก

ข้าวหน้าหมูทอดเป็นกล่องเนี่ยนะคะ
จากเดิม สามสิบห้า ขอขึ้นเป็น สามสิบเก้า
จงบอกว่าเมื่อปีที่แล้วราคาเนื้อหมูก็ปรับขึ้น

ก็เลยจะต้องปรับราคาขึ้นต่อเนื่องราคาหมูทอดเนี่ยนะ
กิโลกรัมละสองร้อยแปดสิบบาทปรับขึ้นเป็นสามร้อย
แต่สิ่งสำคัญคือติดป้ายบอกราคา
ให้ลูกค้าได้รับทราบนะคะฟังเสียงเจ๊จงค่ะ

หมูต้นทุนตอนนี้คือมาสูงมาก

เมื่อก่อนจะขึ้นทีละสี่บาทห้าบาทใช่ไหมคะ
ตอนนี้คือขึ้นทีคือแบบยี่สิบบาทอะไรอย่างนี้ค่ะ

พอเขาส่งราคามาทีคือช็อกอะ
คือเรียกว่าช็อกเลยจนก่อนปิดร้านปีใหม่

เจ๊ก็ขอไปประชุมกับผู้ใหญ่ใช่ไหมครับ

ขายบางสาขานะคือคือขาดทุน

แม่ช่วยพิจารณาและปรับราคาให้หน่อย

ขาดทุนเดือนหนึ่งสามหมื่นกว่าสามหมื่นกว่า

มันไม่ใช่แค่เดือดร้อนเฉพาะพ่อค้าแม่ค้า
เพราะสุดท้ายแล้วผลกระทบมันไปอยู่ที่คนกินทั้งหมด

ที่จะต้องมาแบกรับสินค้าที่มันสูงขึ้นราคาสูงขึ้น
ใช่ไหมคะอย่างอย่างพ่อค้าแม่ค้า

สุดท้ายลูกค้าเราจะไม่ไหวเอาไงคะ

คือคำถามว่าทำไมราคาหมูแพงในช่วงนี้นะครับ
ทางประสุทธิ์รัชบุรีนายสัตวแพทย์บุรินทร์สรสิทธิ์สุขสกล
บอกว่าเอาอย่างราชบุรีเนี่ยจะมีแม่พันธุ์หมูอยู่สองแสนตัวเศษ
ตอนนี้มันเกิดการระบาดของโรคระบาดของในหมู่ของหมู
เปรียบไปของคนก็เหมือนกับโรคไข้หวัดใหญ่ของคน
แล้วมันจะวนมาสักสี่ปีครั้ง ทำให้ที่ราชบุรีเนี่ย
แม่พันหมูสองแสนกว่าตัวเนี่ยตอนนี้มีแม่พันหมู
ที่มันตายจากโรคระบาดเนี่ยหายไปประมาณยี่สิบ
เท่ากับว่ามีหมูหายไปประมาณสี่หมื่นตัวสำหรับแม่พันธุ์
เพราะฉะนั้นกว่าที่โรคระบาดจะหายไป
แล้วก็แม่พันธุหมูตัวใหม่จะเกิดขึ้นมาแล้วก็โตเข้าสู่ระบบเนี่ย
คาดว่าใช้เวลาอีกประมาณสัก สามสี่ เดือน ค่ะ
ก็จะยาวไปอีกห้าเดือนได้กว่าจะโต
แล้วก็เข้าสู่ระบบอะไรพวกนี้ด้วยก็ประมาณกรกฎาคม
เพราะฉะนั้นราคามันจะยังสูงอยู่อย่างนี้นะฮะ
อ้าวตรุษจีนปีนี้หนึ่งกุมภาพันธ์ก็ราคาหมูก็คงสูงอยู่นั่นแหละ

บอกราคาในหลายหลายตลาดมานะคะก็ราคาสูงทุกที่เลย